ผมเติบโตมากับกล้วย กล้วยช่วยชีวิตผม
พอดีไปเจอที่ปรึกษาของพรรครวมแผ่นดิน
ผมจะทำตรงกล้วยนี่ให้เป็นกล้วยแห่งชาติ

จริงๆอะผมไม่ได้คิดมาตั้งใจจะเล่นการเมืองหรอกพอดี อ่าไปเจอที่ปรึกษาพรรครวมแผ่นดิน ก็คุยกันเรื่องกล้วยนะ พอคุยกันไปคุยกันมาเพราะว่าผมก็เติบโตมากับกล้วย ตอนนี้เขาเห็นดีเห็นงามตรงเกี่ยวกับว่า
ตรงกล้วยนี่เขาก็เลยก็เลย มาสมัคร แล้วก็กล้วยเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่าง มันจะเป็นกล้วยสร้างชาติ มันส่งออกได้ใบอะไรต่ออะไรก็คือทำอะไรต่ออะไรได้หมด ก็เลย อ่า
มาตรงนี้ผมจะช่วยเรื่องกล้วย ให้มัน ส่งออกได้แล้วก็มีประโยชน์กับ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็น แบบผมเกิดมาจาก กล้วยจริงๆนะครับ ผมจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
แล้วก็ผมคนกำแพงเพชรเนี่ยเรื่องกล้วย
ผมคนกำแพงเพชร และเรื่องกล้วยนี่ผมถนัดที่สุดนะครับ
เดี๋ยวจะนำกล้วยส่งออกให้มีรายได้ไม่ต้องมา อยู่แค่ตรงนี้นะครับได้ส่งออกกันทั่วนะครับ
ผมจะใช้ ตรงนี้นะอ่าเป็นเครื่องมือผลักดันให้ พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดี
ส่วนนโยบายเรื่องกล้วยจะเป็นยังไงนะ คอยติดตามผมนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป